ของกินกับข้าวบ้านเราสมัยก่อนมีความเป็นมาอย่างไรนั้นพอจะมีคำตอบว่า
กับข้าวประเภทต้มแกงก็จะเอาเนื้อสัตว์มาต้มเคี่ยวให้เปื่อยกับเครื่องสมุนไพร
เช่นแกงบวนซึ่งเป็นอาหารโบราณของภาคกลางใส่น้ำคั้นจากใบผัก
เช่นใบย่านางใบมะกรูดใบผักชีสามารถเลือกใช้ได้
แล้วใส่ตะไคร้กระชายแก่และขาอ่อนตามลงไป
ต้มกับเครื่องในหมูหรือเนื้อเพื่อกลบกลิ่นคาว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน